ที่บอกแหละว่าพาน้องยุวทูตโรงเรียนไทยรัฐวิทยา สิบสอง บ้านเอกจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยนะคะ
ไปแสดงเผยแพร่วัฒนธรรมที่ประเทศพม่า
ก็เลยพาน้องไปทัศนศึกษาด้วยเก็บภาพความประทับใจต่างมาฝากคุณผู้ชม
ฝากน้องด้วยนะคะเดี๋ยวไปชมภาพความประทับใจกันค่ะ
นี่คือเหล่าน้องๆยุวทูตวัฒนธรรมจากโรงเรียนไทยรัฐวิทยา สิบสอง บ้านเอกจังหวัดเชียงใหม่
ที่ได้เดินทางไปเผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรมที่ประเทศพม่า
ตามคำเชิญของสถานเอกอัครราชทูตณกรุงย่างกุ้ง
หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจแล้วทางสายการบินไทยแอร์เอเชีย
ร่วมกับมูลนิธิไทยรัฐ พาน้องๆไปทัศนศึกษาที่เจดีชเวดากอง
สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของประเทศพม่า
งานนี้ใบตองก็เลยขอเป็นพี่เลี้ยง พาน้องๆไปทัศนศึกษาด้วยคนค่ะ
สวยมาก ตอนนี้เราพาน้องๆมาอยู่ที่เจดีย์ชเวดากองที่ย่างกุ้งแล้วนะคะคุณผู้ชม
คือเขาเชื่อกันว่าที่เจดีย์ชเวดากองเนี่ยเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์มากของพม่า
ใครที่ได้มาพม่าจะต้องมาไหว้ขอพรที่นี่
เพราะว่าถ้าใครมาขอพรแล้วจะสมหวัง
ไม่ว่าจะเป็นขอพรเรื่องการงานการเงินความรักอะไรก็ได้นะคะ
วันนี้ก็เลยพาน้องๆยูทูจากโรงเรียนไทยรัฐวิทยา สิบสอง บ้านเอก
มาไหว้สักการะขอพรกันนะคะ

การได้เดินทางมาประเทศพม่าในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งแรก
และเป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ที่คุ้มค่ามาก
ส่วนอีกหนึ่งความประทับใจที่เกิดขึ้นในการเดินทางครั้งนี้

หนึ่งในยุวทูตวัฒนธรรมในครั้งนี้

เนี่ยเป็นการเดินทางโดยเครื่องบินเป็นครั้งแรกในชีวิตของน้องเลยนะคะ
ครั้งนี้พาน้องๆยุวทูตมาเที่ยวที่พม่าเป็นยังไงบ้าง?
ก็นอกเหนือจากที่เราพาไปแสดง
ค่ะ แล้วก็โชว์ศิลปะวัฒนธรรมไทยให้ให้คนอื่นแล้วให้คนอื่นต่างชาติดูแล้ว ค่ะ
วันนี้ก็เลยพาน้องๆมาทัศนศึกษาแล้วกัน

สิทธิ์และดังที่สุดในโลกเนี่ยคือที่นี่

แล้วน้องก็บอกว่าเป็นครั้งแรกด้วยที่ได้มาพม่า
ใช่แม้กระทั่งตัวพี่เองเหมือนกัน

ใช่ค่ะแล้วมีน้องบางคนเขาขึ้นเครื่องบินครั้งแรก
ใช่คนไหนยกมือคน ไหนยกมือ อ่าน้องใหม่ แน่นอนต้องตื่นเต้นกว่าทุกคน ใช่ไหม ครั้งหน้ามาอีกไหมคนไหนขึ้นเครื่อง บินครั้งแรกนี่ ค่ะ ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นมาก
มาที่นี่ไหมหรือไม่มาแล้วไปที่อื่น ขอไปที่อื่นได้ไหม
ไปทุกที่เราจะพาไปใน ที่ที่น้องสามารถแสดงฝีมือของน้องๆได้ แล้วก็ ค่ะ อื
พาไปเห็นโลกที่น้องๆได้ อาจจะได้เจอต่อๆไปในอนาคต ค่ะ
แล้วก็ไปพูดต่อส่งต่อถึงรุ่นน้อง
น้องจะได้แบบมีแรงมาดันใจ
นี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่น่ายินดีนะ
ที่เราได้สนับสนุนเยาวชนไทยด้วย
ที่อนุรักษ์ทั้งศิลปะวัฒนธรรมไทย

พาน้องมาดูศิลปะของพม่า
ที่แบบเราก็เพิ่งจะเคยเห็นกับตาครั้งแรก
รู้สึกภูมิใจค่ะ ก็เป็นครั้งแรกในชีวิตของหนูค่ะค่ะ
นำประสบการณ์ไปเล่าให้เพื่อนๆพี่ๆฟัง

จึงถือว่าเป็นเรื่องราวแห่งความภาคภูมิใจ
ของทั้งใบตองเองและน้องค่ะ
ที่ได้ร่วมกันสร้างเสริมประสบการณ์ชีวิต
และเป็นส่วนหนึ่งที่ได้อนุรักษ์ สืบสาร
และเผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรมไทย
รวมถึงเป็นการเชื่อมความสัมพันธ์อันดี
ระหว่างประเทศไทยและประเทศพม่าอีกด้วยค่ะ
บ๊ายบาย

ใช่ค่ะนี่ก็เป็นภาพความประทับใจ

เพราะว่าเป็นน้องแบบรู้สึกว่าตัวเอง
แบบเด็กลงมากเลยเวลาไปอยู่กับน้อง

อาจารย์คะขอใส่ชุดเหมือนน้องได้ไหม

ไม่ได้เดี๋ยวชุดมันขาด ใส่ไม่ได้ ไม่อาจารย์บอกว่า ใส่ได้ค่ะ
ไม่ได้ อาจารย์นี่ก็แหมพูดได้ตรง
ไปถึงเมียนมาเนี่ยนะได้ทาปงทาแป้งหรือเปล่า
ธนาคาธนาคาคือมันเป็นแบบสมุนไพรชนิดหนึ่ง
ทาเหมือนกันคุณไม่เห็นรูปที่ดิฉันส่งมาเหรอ
เป็นสาวพม่าอย่างเต็มตัวเขาบอกทาแล้วน่าจะตึงใส
มีคุณผู้ชมส่งมาว่าดิฉันไปทำอะไรมาขาวขึ้น